หลังจากเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของสื่อมวลชน
ตั้งแต่วันที่มีการขึ้นร่างของคุณปอออกจากโรงพยาบาลประมาธิบดีนะครับ
ก็ทำให้เกิดมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างมากนั่นเองนะครับ
ทำให้ทางด้านของสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย

ร่วมคิดร่วมแก้ปัญหาสื่อละเมิดสิทธิ์ครับ
เพื่อเป็นการวางกรอบในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ในอนาคต
ติดตามจากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
เหตุชุลมุนของกองทัพสื่อมวลชน
ที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีการเคลื่อนย้ายร่างของปอทฤษฎี
พระเอกชื่อดังออกจากโรงพยาบาลรามาธิบดี
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดในจังหวัดบุรีรำ
เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
ทำให้สื่อมวลชนถูกสังคมตั้งคำถาม
ในการปฏิบัติหน้าที่ของสื่อว่าเหมาะสมหรือไม่
เนื่องจากหลายฝ่ายมองว่าการกระทำของสื่อในวันนั้น
เข้าข่ายการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล

และส่งผลกระทบต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต
จึงทำให้สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย

ร่วมคิด ร่วมแก้ ปัญหาสื่อละเมิดสิทธิ

ในการยกระดับการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน
ให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น
นายบรรยงสุพรรณผ่องกรรมการด้านจริยธรรม
สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ได้เสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาระยะสั้น
โดยให้ได้มีการพูดคุยกับเจ้าภาพในการจัดงาน
ถึงลักษณะวิธีการทำงาน
และการเคารพกฎกติกาให้ชัดเจน
ส่วนในระยะยาวก็จะมีการกำหนดแนวปฏิบัติกลาง
เพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันอีกด้วย
ระยะยาวเนี่ยเราออกแนวปฏิบัติกลางแน่นอน
และแนวปฏิบัติกลางอันนี้เนี่ยนะฮะจะเกิดขึ้น
ที่ผ่านมาเราจะเกิดขึ้นจากองค์กรวิชาชีพ
เราเห็นปัญหาแล้วก็นำเสนอไปแต่คราวนี้ไม่ใช่
คราวนี้เนี่ยวันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มต้นนะครับ

จากตุ๊กตาเนี่ยเราจะไปคุยกับพวกเราที่อยู่ภาคสนาม
อันนี้ทำไม่ได้หรอกปัญหาหนึ่ง สาม สี่ ห้าอันนี้ได้นะ
เสร็จมันก็เริ่มเป็นตัว
เราจะนำอันเนี้ย ไปหาบรรณาธิการข่าว ว่าไง
เสร็จไปหาเจ้าของสื่อผู้บริหารสื่ออีก

เราจึงจะทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วให้ทุกคน เห็นชอบ
ซึ่งในงานเสวนาครั้งนี้ก็ยังมีผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายท่านเข้าร่วม
อาทินายสาโรธเมฆโสภาวรรณกุล
บรรณาธิการฝ่ายภาพหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์
นายเสรีชยามลิตนายกสมาคมนักข่าวบันเทิง
นางสาวสัตตกมลวรกุล บรรณาธิการบริหารสถานีโทรทัศน์นิวทีวี
นางทิชานนคร อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติสายสังคม
และดรมานะตีรยาภิวัฒน์คณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยร่วมเสวนา
ดรมานะตีรยาภิวัฒน์บอกว่าในฐานะของนักวิชาการและสถานศึกษา
ก็ควรปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักศึกษาและบุคลากร
รวมไปถึงตรวจสอบการทำงานของสื่อ เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาให้ดีขึ้นต่อไป
หยิบเอากรณีศึกษาต่างเหล่านี้กลับไปพูดคุยมากขึ้น
มองสื่อนะครับตรวจสอบการทำงานให้จริยธรรมนั้นเป็น
กรอบเกณฑ์ที่ทุกคนจะต้องยึดถือและก็ปฏิบัติได้จริงครับ
อย่างไรก็ตามกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในครั้งนี้
ก็เปรียบเสมือนกระจกสะท้อนการทำงานของสื่อมวลชน
ละเลยจัญญาบันในวิชาชีพ
ซึ่งบทเรียนในครั้งนี้นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
เพื่อกำหนดมาตรฐานในการทำงาน
ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยไม่ขัดหลักจรรยาบรรณต่อไป